จากชนบุรีจะไปสุรินทร์นะครับบ้านอยู่สุรินทร์นั่งไกลนะ
เจอทำแบบนี้คุณผู้ชมฮะ คือเขาบอกว่า ท้าเอ้ ย ไม่ใช่มือครับ อะไรอะ โอ้โ ห อ่า
คือถ้าจะนอนขนาดนี้พี่ต้องนอนที่บ้านนะถ้าพี่จะสบายขนาดนี้
พี่เบิร์ตมีผู้หญิงนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยเหรอ เออมีผู้หญิงนั่งอยู่ด้วยคุณผู้ชมฮะ
นั่งรถโดยสารปรับอากาศสาธารณะนะครับรถทัวร์นี่แหละ
นั่งไปกับคนอื่นที่เราไม่รู้จักนี่แหละไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้โดยสาร
ปรากฏว่าเขาคนนี้นะ เอาขาทั้งขาเลยนะ พาดไปที่พนักพิงหัวของคนนั่งข้างหน้าน่ะ ค่ะ อืม
คือเท้าจะโดนศีรษะอยู่แล้วเลยเห็นไหมผู้หญิงหันมามองเจอไม่ได้เจอหน้านะ
เจอแต่รองเท้านั่นน่ะโอ้โหแล้วในในคลิปนี้ไม่ได้บรรยายเรื่องกลิ่นเอาไว้นะ
นี่มันบนรถโดยสารนะไม่ใช่รถตัวเองถ้าขึ้นรถโดยสารแล้วเจอแบบนี้นะ
มารยาทนิดนึง ขณะที่ชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นในทำนองตำหนิพฤติกรรมของผู้ชายคนในคลิปฮะ
บอกไม่เหมาะสมชาวเน็ตบางคนบอกว่าเคยเจอแบบนี้เหมือนกันเกือบได้วางมวย
จนพนักงานต้องเชิญลงจากรถอะนะครับ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีถามเจ้าของคลิปเจ้าของคลิปคือ
นายอัธชัยบุญรอดอายุยี่สิบสี่ปี ระบุว่าคลิปนี้ถ่ายไว้เมื่อวานเอง
ขณะนั่งรถทัวร์สาธารณะจากจังหวัดชนบุรีมุ่งหน้าจังหวัดสุรินครับจะกลับบ้าน
ออกจากชนบุรีเนี่ยสามทุ่ม ระหว่างทางหลับอยู่ได้ยินเสียงกระแทกอย่างดังขึ้นมา
ก็เลยมองไงมองไปตามเสียง ไปเจอผู้ชายคนนั้นแหละครับเอาเท้าขึ้นมาพาด พนักพิงหัวแถวหน้า
ทำให้ผู้โดยสารผู้หญิงคนนั้นตกใจกลัวหันมามองเลยล่ะแล้วเธอทำยังไงได้
ผู้หญิงตัวเล็กก็นั่งหลบไปอีกมุมหนึ่งส่วนสาเหตุที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เพราะต้องการให้ผู้โดยสาร

หรือเปล่าไม่รู้นะผมก็ว่ามันมืดด้วยผมก็มองไม่ค่อยเห็นแต่ว่า เขาอะผมก็นอน
ประมาณสี่ห้าทุ่มอะผมก็นอนสักพักผมได้ยินเสียงแบบเสียงกระแทกเท้าอะผมก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วผมก็เห็นว่าเขาเอาขาออก ยกขึ้นไปบนเบาะข้างหน้ามีเจ้าหน้าที่เขาเดินผ่านมา
ดีครับผมก็เลย ปิดกล้องแล้วก็บอกให้พี่ เจ้าหน้าที่เขาเอา ขาลงครับ ที่
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกให้เอ่อพี่ผู้ชายคน
นั้นเอาขาลงบอกว่าถ้าถ้าเกิดว่า เห็นอีก
จะเชิญลงจากรถนะคะ เราไม่โอเคเราก็แบบเอามาแชร์ส่วนมากคนที่เขาเห็นเขาก็แบบบอกว่าไม่โอเคเหมือนกัน
เป็นไงสุดไหมสุดนะเหตุการณ์นี้
หรือเข้าใจผิดว่าตัวเบาะของรถทัวร์เนี่ยเป็นเหมือนโซฟาที่บ้าน โอ้โห
เข้าใจผิดไปเยอะเลยถ้าอย่างนั้นนะครับ